พอพูดถึงการปฏิบัติงานที่บอกว่าวันนี้มีความคืบหน้าเกี่ยวกับโถงสาม
ความคืบหน้าก็คือเข้าไปได้แล้วตั้งศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้าได้แล้ว
เอาเครื่องมือเครื่องไม้ซึ่งจะใช้เดินทางต่อไปที่หาดพัทยา
ตอนนี้อยู่ที่ตรงจุดนี้แล้วนะคะ
ก็เลยอยากให้คุณผู้ชมได้ดูแผนที่โดยรวมกันหน่อยนะคะ
หรับถ้ำหลวงจังหวัดเชียงราย
ก็คืออยากจะให้คุณผู้ชมดูว่าตอนนี้โถงสาม
ระยะทางจากปากถ้ำเข้าไปถึงเท่าไหร่

และหลังจากนี้มีความเป็นไปได้อีกกี่วันว่าจะไปถึงหาดพัทยา
คือแบบนี้ค่ะก่อนหน้านี้มีการส่งต่อแผนที่ชุดหนึ่ง
ก็คือเข้าไปจากปากถ้ำสามกิโลเมตร
แยกซ้ายไปดอยตุงแยกขวาไปผาหมี
แล้วมีการบอกว่าโถงสองโถงสามคือมันอยู่หลังจากที่ไปแยกไปแล้ว

ถงหนึ่ง สอง สามก็คืออยู่ก่อนที่จะถึงแยก
อยู่ก่อนถึงแยกหนึ่ง สอง สามนึกภาพตามนะคะ

เลี้ยวซ้ายไปหาดพัทยาเลี้ยวขวาไปผาหมี
นี่เป็นแผนที่ล่าสุดนะคะซึ่งเราได้มานะคะ
ลักษณะจะเป็นแบบนี้ภาพรวมนะคะ
พื้นที่นี้คืออำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ถ้ำทั้งหมดนี้นะคะมีความยาว

ตั้งแต่ด้านทิศเหนือก็คือผาหมี
หลดด้านทิศใต้ก็คือทางด้านของปลายถ้ำ
ซึ่งก็คืออยู่บริเวณดอยตุงทั้งหมดห้ากิโลเมตร
ก่อนหน้านี้มีข้อมูลออกมาบอกว่า สิบ กิโลเมตรบ้าง เจ็ด กิโลเมตรบ้าง
อันนั้นคือระยะทางที่เขาวัดข้างใน ใช่
รวมทุกอย่างแล้วยืดออกมาเป็นสิบกว่ากิโลเมตร
ทีนี้นะคะตรงจุดแรก
ซึ่งมีการปฏิบัติงานอยู่ตอนนี้นะคะ
ก็คือโถงปากทางเข้าถ้ำคุณผู้ชมดู
เป็นตัวสีแดงเนี่ยค่ะด้านล่างเนี่ยนะคะ
จุดนี้เป็นจุดที่ศูนย์ปฏิบัติการต่างหน่วยงานต่าง
จากตรงนี้ไปเจ้าหน้าที่จะต้องเดินเท้า
รวมถึงดำน้ำผ่านโถงที่หนึ่งผ่านโถงที่สอง
ไปจนถึงโถงที่สามที่พูดมาทั้งหมดนี้
น้ำสลับดินแต่ส่วนใหญ่เป็นน้ำทั้งหมดเลยนะคะ
รวมระยะทางจากปากถ้ำไปถึงสามแยก สองกิโลเมตร
สองกิโลเมตรแต่ว่าเป็นสองกิโลเมตรที่ทรหดมากนะคะ
ล่าสุดเช้านี้ทีมปฏิบัติการค้นหาภายในถ้ำ
โดยนักดำน้ำชุดที่หนึ่งได้ดำน้ำเข้าสู่โถงที่สามเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็มีการตั้งฐานปฏิบัติการที่จุดนี้ด้วย
ก็คือเอาเครื่องมือต่างเข้าไป
จุดนี้นอกจากหน่วยซิลแล้วมีนักดำน้ำ
ซึ่งเขามาช่วยเราจากต่างประเทศ
อสเตรเลียก็มีนักดำน้ำกู้ภัยจากอายุทยาก็มี
รวมทั้งหมด ยี่สิบห้า คนจะผลัดเปลี่ยนทำหน้าที่กันนะคะ
เพื่อที่จะดำน้ำเข้าไปสำรวจพื้นที่
แล้วก็เอาเชือกขึงไว้เป็นแนวทาง
โถงที่สามมีระยะทางอีกประมาณสามกิโลเมตร
ก็คือถึงโถงที่สามแล้วเรียบร้อย
หลังจากนั้นตรงไปอีกนิดนึงจะเจอสามแยก

จุดวงกลมสีแดงจุดใหญ่นี้หาดพัทยา
จุดนี้เป็นจุดที่มีความเชื่อว่า
ทั้งสิบสามคนติดอยู่ภายในนี้
อันนี้ยังเป็นการคาดการณ์อยู่นะคะสำหรับหาดพัทยา

เขาก็เลยพยายามจะให้หน่วยซิลเข้าไปถึงจุดนี้
แต่ทีนี้จุดนี้นะคะจากโถงที่สาม
จนถึงหาดพัทยาเขาบอกกระแสน้ำก็แรงมืดก็มืด
เจ้าหน้าที่ต้องวางเชือกนำทางไปเรื่อย
ตั้งแต่ทุกโถงเลยตั้งแต่เริ่มเข้าไปมันเป็นน้ำ
ก็จะต้องมีการวางเชือกไปเรื่อยจนถึงสามแยก
รายงานแบบนี้นะคะสามชั่วโมงที่แล้ว
แรกเริ่มดำน้ำกันตั้งแต่เวลาสามนาฬิกาห้าสิบแปดนาที
ตีสี่ค่ะโดยประมาณจนถึงตอนนี้นะคะ
ตีสี่ลากนาฬิกาไปเลยบ่ายโมงยี่สิบนาที
ดำได้ระยะทางทั้งหมด สี่ร้อย เมตร
โอ้โหหลายชั่วโมงแต่ดำได้สี่ร้อยเมตร
เพราะอะไรคะเพราะว่าคือมันยากลำบากมากภายในถ้ำ
มันมีหินมันมีน้ำมันมีความสลับซับซ้อนนะคะ
ก็เท่ากับว่านับไปแล้วแปดชั่วโมงครึ่ง
ดำได้สี่ร้อยเมตรนี่แหละได้เท่านี้จริง
ล่าสุดการแถลงข่าว สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
พลตรีฉลองชัยชัยคำรองแม่ทัพภาคที่สามบอกว่าตอนนี้
ทีมปฏิบัติการค้นหาในถ้ำ
ดำน้ำจากโถงสามเพิ่มได้อีกสองร้อยเมตร
รวมทั้งหมดเป็นหกร้อยเมตร

โถงสามนี่มีความยาวประมาณเกือบหนึ่งกิโลเมตรด้วยกัน
เฉพาะภายในนี้ได้แค่หกร้อยเมตรนะคะ
ก็เหลือระยะทางอีกประมาณสองกิโลกว่านะคะ
กว่าที่จะไปถึงสามแยกแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปที่หาดพัทยา
ถ้าประเมินจากสถิติการดำน้ำในช่วงครึ่งวันเช้าของวันนี้
ทีมปฏิบัติการค้นหาทั้งซิลทั้งออสเตรเลีย
แล้วก็ทีมจากอายุทยาอาจจะต้องใช้เวลาสามวันนะ

ทีนี้หกร้อยเมตรบวกไปอีกสองกิโลเมตร
กว่าจะถึงหาดพัทยาบอกว่าอาจจะต้องใช้เวลาสามวัน